นี่เดี๋ยวจะพาไปสะดอกเคราะห์กันที่จังหวัดพังงา

ครับเขาสืบทอดกันมาหลายร้อยปีแล้วนะสำหรับประเพณีนี้นะครับ
ที่ชายหาดบ้านบางสักตำบลบางม่วงอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา จ้า
เขาจัดพิธีทำบุญลอยเรือสะเดาะเคราะห์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อย หกสิบสอง ครับ อืม ค่ะ
เขามีชาวบ้านนะฮะมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก
ก็เป็นประเพณีดั้งเดิมแล้วครับที่บอกกันว่าสืบทอดกันมานานนับร้อยปี
แล้วจัดขึ้นทุกปีในช่วงของวันขึ้นปีใหม่นะครับตามความเชื่อที่ว่า
จะสามารถช่วยปัดเป่าสิ่งอัปมงคลสิ่งชั่วร้ายออกไปจากตัวเองและหมู่บ้าน
เพื่อสร้างความสงบสุขร่มเย็นนั่นเอง ที่นี่นะครับ ดีค่ะ
เขานิมนต์พระอาจารย์พระมานัทเจ้าอาวาสสำนักสงฆ์อภัยสมุทรตำบลบางม่วง
อำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงาครับซึ่งท่านนั้นเป็นพระนักเทศที่มีชื่อเสียง
มาพร้อมกับพระพิสุขจำนวนห้ารูปนะฮะ
มาร่วมสวดมนต์เพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปจากครอบครัวแล้วก็หมู่บ้านของประชาชนที่นี่
ชาวบ้านเขาก็เตรียมตัวสิครับเอานี่มาข้าวสารอาหารแห้ง
ดอกไม้ธูปเทียนเศษเล็บเศษผมเศษหัว จิตหัวใจ ใส่ลงไปด้วย อืม อุ๊ย
เศษจิตใจได้เหรอคะ ที่มันปลิวออกมาเนี่ยนะคะ ไป
เออใครช้ำจงช้ำใจก็ใส่เข้าไปในนี้แหละครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ค่ะ ลอยทุกข์ลอยโศกไป
เศษผ้านุ่งห่มใส่ลงไปในเรือเสื้อผ้านั่นแหละ แบบนั้นนะครับ ค่ะ
แล้วก็นำไปลอยลงทะเลล่ะครับ เฮ้ จะเอาเธอนั้นไปลอยทะเล มาเป็นเพลงเลยเชียว
ไปลอยทะเลหาดทะเลหาดบางศักดิ์ครับซึ่งประเพณีนี้ถือว่าเป็นประเพณีเก่าแก่
ที่ชาวบ้านเชื้อสายชาวมอร์แกนเขาได้ถือปฏิบัติมานานนับร้อยปีแล้ว
ทุกปีนะครับก็จะมีลูกหลานในพื้นที่ที่ไปทำงานยังต่างจังหวัด
ทำงานที่กรุงเทพบ้างเขาก็กลับมาหาที่บ้านเขาในช่วงวันหยุดปีใหม่
แบบนี้แหละครับแล้วก็มาร่วมกันทำพิธีโบราณแบบนี้
เพื่อเป็นการแสดงออกถึงการอนุรักษ์ประเพณีดั้งเดิมพร้อมกับสืบสานประเพณี
วัฒนธรรมที่ดีของคนรุ่นเก่าให้ สืบทอดต่อไป ยังคนรุ่นใหม่นั่นเองนะครับ อืม ค่ะ
นี่นะเป็นประเพณีอีกหนึ่งประเพณีที่บางทีเนี่ย
ชาวภาคอื่นอย่างภาคอีสานอาจจะไม่คุ้นเคยประเพณีแบบ นี้นะคะ ใช่ ค่ะ
ได้เห็นแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะ
ที่ทางตลอดเนี่ยเอามาเสริมให้กันทราบเป็นความรู้ด้วยด้วย
เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยเป็นเรื่องของการสืบสานประเพณีดีๆกันด้วย
ถูกต้องอย่างที่บอกแหละค่ะว่าแต่ละท้องที่แต่ละชุมชนเขาก็จะมี
วัฒนธรรมประเพณีพิธีกรรมความเชื่อที่แตกต่างกันออกไป
เหนือจากสถานที่กินที่เที่ยวที่เราพาไปแล้วเนี่ย
เราก็พาคุณผู้ชมไปซึมซับพวกวัฒนธรรมต่างแบบนี้ด้วย
เราจะได้รู้ว่าในประเทศไทยของเราเนี่ยยังมีสิ่งดีๆเนี่ยซ่อนอยู่ตามมุมต่างๆอีกมากมาย
ส่วนสิ่งไม่ดีก็ไว้ตรงนี้
ก็ปล่อยผ่านไปนะคะ ค่ะ